ข่าวไทยรัฐทีวีเราตามเจอตัวชายหนุ่มคนขับรถคู่กรณีรถของคุณพ่อคุณแม่ของคุณลีเดียแล้ว
คุณลีเดียนักร้องดังนะฮะเมื่อวานนี้เชื่อว่าท่านน่าจะได้เห็นคลิปกันบ้างแล้ว
ลีเดียเนี่ยได้โพสต์คลิปจากกล้องหน้ารถของคุณพ่อคุณแม่
จอดอยู่นะบนถนนนะครับแล้วมีรถคันหนึ่งเนี่ยถอยมาชน
พอถอยมาชนแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวท่านไปดูคลิปก่อนนะฮะ

เพราะผมอะไม่ได้พูดตั้งแต่ทีแรก
ผมเนี่ยตั้งแต่ที่แรกที่พูดตั้งแต่ที่แรกว่า ที่เขาเป็นคนบอกผม
ไม่ได้ชนเลยที่ขึ้นของไม่ได้ชนเลย
บอกว่าไม่เป็นไร ผมไม่ไม่ผมบอกว่าพูดเลยปุ๊บ
ไม่ได้ชนเลยชนหรือเปล่า คือตอนแรกอะผมอะกะว่าไอ้นั่นหรอกแต่มาอย่างนี้ผม ครับสวัสดีครับ ถ่ายเลยครับ ถ้าถ่ายอย่างนี้ยิ่งแล้วยิ่งแล้วใหญ่เลย ยิ่งแล้วใหญ่เลย ถ้าลงโซเชียลนะผมฟ้องอีกต่างหาก
นี่เป็นคลิปที่คุณลีเดียนำมาเผยแพร่นะฮะนะครับจะเห็นมีรถเมย์อยู่ข้างๆนะครับ
เหมือนกับทางรถเมย์เขาบอกเขาก็เห็นอยู่ว่าเออมันก็ลักษณะ เหมือนกับคันหน้า คุยกับใครเหรอ
ก็ถอยลงมาชนอย่างนี้นะครับแต่คุณลีเดียเนี่ยเธอได้เล่าเอาไว้นะฮะ
จากคลิปที่เธอโพสต์แล้วก็ข้อความที่บอกเอาไว้นะครับ
บอกว่าเนี่ยเป็นกล้องหน้ารถของพ่อกับแม่จอดรถติดไฟแดง
จู่ถูกรถเก๋งไหลมาชนแต่หนุ่มคู่กรณีลงมาโวยวายให้รับผิดชอบ
อ้างว่าพ่อลีเดียเนี่ยเป็นฝ่ายขับไปชนเขา
ก็เลยเอาคลิปเนี่ยมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คกับอินสตราแกรมส่วนตัว
แล้วก็บอกว่าเป็นการเตือนภัยไม่คิดว่าพ่อกับแม่เนี่ย

ขับไปจอดรถติดไฟแดงอยู่อยู่รถคู่กรณีไหลถอยหลังมาชน
หนุ่มเจ้าของรถลงมาบอกว่ารถเขาเสียหายรถเขาเป็นรอย
ต้องการให้รับผิดชอบคมคู่พ่อกับแม่พักใหญ่
อันนี้คุณลีเดียบอกนะฮะอย่างที่เธอโพสต์ข้อความเอาไว้นะครับ
แล้วลีเดียก็บอกว่าเคราะห์ดีที่คนขับรถเมย์เห็นเหตุการณ์

พอพ่อกับแม่จะเรียกประกันก็ไม่ให้เรียก

แต่พอบอกว่างั้นเดี๋ยวเช็คกล้องที่รถก็แล้วกัน
ทางฝั่งคู่กรณีกลับรีบขึ้นรถแล้วก็ไปเลย
เธอก็โพสต์คลิปเอาไว้นะครับ
แล้วก็บอกว่าดีนะที่มีกล้องติดรถ

ขอบคุณพี่คนขับรถเมย์ที่จอดเป็นพยานให้พ่อกับแม่

นี่ฮะเราก็อยากจะตรวจสอบเพิ่มเติมซะหน่อย

ติดต่อไปยังผู้จัดการส่วนตัวของคุณลีเดียนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นคือ
คืนวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายน

คุณแม่ของคุณลีเดียเนี่ยเป็นคนอัดคลิปเอาไว้เอง

แต่ตอนนี้ยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์อะไรเพิ่มเติม

ตอนนี้ก็ปกติดี
ไม่ได้มีความกังวลอะไรมากมายนะครับ

อันนี้ที่ผู้จัดการส่วนตัวของคุณลีเดียบอกนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี

ผู้ชายที่ใส่หมวกคนนี้คือผู้ชายที่อยู่ในคลิปนะครับ

ตอนนั้นน่ะจอดติดไฟแดงอยู่
รถเนี่ยมันก็ไหลไปชนรถคันข้างหลัง

ซึ่งทีแรกเนี่ยเขายืนยันว่าเขาคิดว่าอีกฝ่ายขับมาชน
เพราะปกติเวลาเขาจอดรถติดไฟแดงเนี่ย
พอมีเสียงดังกึ๊กเขาก็เลยคิดว่าอีกฝ่ายเนี่ย ชนขับมาชน
ซึ่งผู้ชายคนนี้บอกกับตินะครับบอกว่าพอเกิดเหตุปุ๊บ
เขาก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีเพราะรถเขาไม่มีประกัน
ก็ไปบอกให้อีกฝ่ายเนี่ยเรียกประกันหรือไปที่โรงพักก็ได้
แต่ฝ่ายนั้นบอกว่าต้องไปโรงพักเลยหรือ
กระทั่งคนขับรถเมย์บอกว่ารถเก่งของเขานั่นแหละที่ไหลไปชนเอง
ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่ามันไหลไปได้ยังไงแต่ก็เอาละก็ยอมรับผิด
แล้วก็บอกให้เรียกประกันมาแต่อีกฝ่ายนั่นแหละเป็นฝ่ายบอกว่า
หากเรียกประกันมาต้องใช้เวลานะมันต้องรอ
แล้วให้เขาตัดสินใจว่าจะเอายังไง ก็เลยตกลงกันว่า
งั้นก็ต่างคนต่างซ่อมกันเองก็แล้วกัน
จะได้ไม่ต้องเสียเวลาแล้วก็แยกย้ายไป
อันนี้ในมุมที่เขาบอกกับเรานะเขาไม่ใช่ว่าแบบจะเรียกค่าเสียหาย
แล้วก็ขับรถหนีไปเฉยเพราะจะตรวจกล้อง
ทีนี้พอเป็นข่าวมาอย่างนี้เนี่ยผู้ชายคนนี้บอกกับเราว่าเขาตกใจมาก
ไม่คิดว่าจะมีการเอาคลิปมาแชร์ในโซเชียล ยืนยันว่าตัวเขาไม่ได้มีพฤติกรรมแบบที่หลายคนกล่าวหาว่า
แกล้งถอยรถชนแล้วไปเรียกเงินเพราะเขาก็มีงานทำเป็นครูสอนขับรถยนต์ด้วยนะฮะ แล้วขึ้นตรงกับกรมการขนส่งทางบกด้วย
ไม่เคยไปข่มขู่ใครด้วยที่พูดเนี่ยเสียงดังบ้าง
มันก็แค่เสียงดัง เท่านั้น เพราะมันบนถนน นั่น แสดงว่า ตัวจริง แย่จ
ไม่ได้มีการเรียกเงินแล้วไม่ใช่ว่าไม่ยอมไปโรงพัก
คลิปที่ออกมาตอนนี้ส่งผลกระทบต่อตัวเขามากนะ
เพราะว่าไอ้คลิปที่มันออกไปตอนแรกเนี่ยที่แชร์กันเนี่ย
ไม่มีการเซ็นเซอร์ใบหน้าแล้วก็ทะเบียนรถอะไรของเขาเลย
เขาบอกว่าต้องถึงกับสอนอเลยเหรอ

จริงถ้าอยากเอาไปลงอะไรอะ
ผมคิดว่าน่าจะถามข้อมูลให้เรียบดีก่อน

ผมเข้าใจนะครับว่าสะท้อนสังคม

แต่ถ้ามันกลับตลปัดมา
อีกฝ่ายนึงมันก็จะเสียหาย

บางคนจำผมได้จำรถได้ จำภรรยาผมได้
เพราะภรรยาผมก็ออกมาด้วย มันก็รู้สึก เสียความรู้สึก
นี่ที่คู่กรณีเขาชี้แจงผ่านเรามานะ
เดี๋ยวฟังคุณลีเดียวันศุกร์นี้ก็แล้วกัน ครับ ใช่ค่ะ คุณผู้ชมคะ